ไปดูคลิปเหตุการณ์คุณผู้ชมมีเรือแสวงบุญเขาไปล่มอยู่ที่กลางอ่าวเลยนะครับ
ปากอ่าวมอตมะอยู่ที่พม่าเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บถึงสี่คนด้วยกันนะครับ
นี่ฮะ เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนะผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าที่ชายแดนไทยพม่าด้าน แม่สอดจังหวัดตาก
เป็นนักข่าวท้องถิ่นของรัฐมอนที่พม่าก็เป็นนาทีที่มีเรือโดยสารขนาดบรรทุกไม่เกินสิบที่นั่งไปพลิกคว่ำล่มอยู่ที่กลางปากอ่าวมอตมะนะหมู่บ้านวาครีแล้วก็หมู่บ้านขยีของจังหวัดมะละเหม่งของรัฐมอนของพม่า
มน้ำไปบางส่วนลอยคออยู่กลางทะเลครับ

เรือหาปลาเข้าไปช่วยโยนเสื้อชูชีพให้รอดชีวิตได้ทั้งหม
แต่ว่ามีสี่รายเขาบาดเจ็บจากการจมน้ำก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
โดยผู้โดยสารทั้งหมดนั้นไม่ได้มีคนไทยนะครับ
แต่ว่าเป็นข้าราชการท้องถิ่นของพม่าครับสื่อมวลชนหน่วยกู้ภัยเอง
ที่กำลังจะเดินทางไปแสวงบุญที่พระธาตุศักดิ์สิทธิ์กลางน้ำ
แต่ว่าไปเจอคลื่นลมแรงก็เลยประสบเหตุซะก่อน
สุดท้ายทุกคนก็ปลอดภัยอาจจะมีอาการบาดเจ็บแต่ว่าไม่ได้มีใครเสียชีวิต
ใครจะออกไปแสวงบุญกลางน้ำกลางทะเลอะไรก็ต้องระวัง
เรื่องของการพยากรเรื่องของคลื่นลมด้วยนะครับ